มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย

ใช่ค่ะทั้งภาพทั้งข้อความนะคะบอกฟันเรือตรีเฉาแอบถ่ายสยิว
ล่าภาพนักยิมนาสติกสาวนะคะซูมอกซูมเป้า
เปิดดูหลักฐานเนี่ยกว่า แปดพัน ภาพเนี่ยค่ะผู้เกาะเหตุนะคะเป็นทหารเรือนะคุณผู้ชม
และอีกอย่างคือนักยิมนาสติกผู้หญิงเขาก็จะใส่ชุดที่เพื่อให้เห็นสรีระนะ
ในการที่จะแสดงนะฮะ
เป็นชุดของยิมนาสติกที่จะต้องเข้ารูปรัดรูปหน่อยนะคะเพื่อความสวยงาม
แต่ว่า ทหารเรือนายนี้นะคะดูเหมือนกับว่ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะ
ก็เป็นช่วงเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่อยู่ในช่วงของการแข่งขัน
เขาก็ถูกจับกลุ่มตัวได้นะคะแล้วก็ตรวจค้นหลักฐานเป็นภาพในกล้องของเขาที่เขาถ่ายเนี่ยค่ะ
ท้ายที่สุดก็พบว่าภาพที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นภาพที่ดูแล้วไม่เหมาะสมคือซูมทั้งหน้าอกซูมทั้งเป้าของนักกีฬา
ทีนี้ทางอุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกพร้อมทั้งตัวแทนผู้ปกครองกว่าสิบคน
ก็เลยไปหานางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
นำหลักฐานที่มีไปพบค่ะแล้วไปขอความเป็นธรรมเนื่องจากว่านักกีฬายิมนาสติกเป็นเด็กเป็นเยาวชนกันอยู่เลย
แล้วก็ถูกนายทหารนายนี้ถ่ายภาพในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีที่แล้วนะคะ
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยนำไปแจ้งความที่สอนอปทุมวันแล้ว
แต่ตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่าภาพที่ถ่ายมามันไม่เข้าข่ายการกระทำผิดข้อหาอาณาจาร

ดิฉันเปิดไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการอนาจารย์เป็นข้อมูลทางกฎหมาย
คือเป็นลักษณะเหมือนกับว่าจงใจทำให้อับอาย
จงใจทำให้เป็นที่เสื่อมเสียต่อสาธารณชน
หรืออาจจะมีการแตะเนื้อต้องตัวด้วย
อันนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแค่เพียงภาพ
ถ้าถ่ายเฉยแล้วถ้าเอาไปลงต่อเนี่ย
ถ้าเผยแพร่เนี่ยอาจจะผิด ใช่ ผิดนะ
จะโดนเรื่องพรบคอมไง อีกเรื่องหนึ่งไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจแจ้งเบื้องต้นว่า
ไม่เข้าข่ายการกระทำผิดอนาจารย์

มาถึงตอนนี้เขาเก็บไว้เฉยไหม อืม

ผู้ปกครองรวมถึงอุปนายกสมาคมกีฬาไม่ยอมนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้ปกครอง
ว่ามีบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต

แต่เข้ามาในสนามฝึกซ้อม

ต้องสงสัยก็เลยขอตรวจสอบภาพในกล้องหน่อย

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ปกครอง
ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้

แล้วพอตรวจสอบหลักฐานต้นสังกัด

ตกลงว่าจะแสดงความรับผิดชอบ
ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ สองพัน

บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้
แต่ล่วงเลยมาจนถึงปลายเมษาแล้ว

แถมยังแจ้งข้อหากลับคืนผู้ปกครองด้วย
แจ้งข้อหากลับเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันด้วย

ในช่วงที่เขาถูกแจ้งข้อหาตอนแรก
ทีนี้ค่ะตรวจสอบไปทางต้นสังกัดนะคะ

นาวาโทยิงมัธุศรเลิศพาณิชย์

ว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ชื่อว่า
เรือตรีอชิตะเทพเสนา

สังกัดโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

และวุฒิภาวะ ทางต้นสังกัด

และจะให้ความเป็นธรรมตามกระบวนการกฎหมาย

ค่ะคุณแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดพอมันเกิดกรณีแบบนี้
จริงก็ต้องไปไล่ดูย้อนประวัตินะ
ก็เคยมีคดีเคยมีเรื่องมีราว

ไปตรวจสอบกรณีนี้ปรากฏว่ามันมีไง
ใช่ประวัติของเรือตีอาชิตะเนี่ย
พบว่าเคยเป็นข่าวดังมามากมายนะคะ
อย่างเช่นจากกรณีที่มีพฤติกรรมกระโดดถีบรถแจ๊ส

เออใช่เราออกเป็นข่าวนะ
พฤษภาคมหกสองค่ะคุณผู้ชม

เกิดเหตุที่ท้องที่สอนอสารแดงนะคะ
โดยก่อนที่จะลงมาถีบรถคู่กรณีเนี่ยนะ

เขาก็บีบแตร่ไล่กันเป็นกิโลเลยนะคะ
แล้วก็เปิดกระจกด่าทอกันมา
เหตุผลเพราะว่าเรือตรีคนนี้ไม่พอใจค่ะ
เจ้าของรถแจ๊สติดสติ๊กเกอร์ปิดป้ายทะเบียนรถ
เจ้าของรถเขาบอกว่าที่เขาต้องปิดป้ายทะเบียนเอาไว้

ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของเขานะคะ
แต่ว่าทำให้ เรือตรีอชิตะเนี่ยไม่พอใจ

ก็เลยลงไปถีบรถชาวบ้าน
จริงมันต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของขนส่งไหม
ตัวเลขสีดำมันกลายเป็นสีขาวไปแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะ
สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ไปขอโทษขอโพยไปเจรจายอมความกันที่โรงพัก
เพราะว่าฝ่ายเจ้าของรถแจ๊สเองก็ไปทุบกระจกรถ เรือตรีเหมือนกัน พี่ของ มากเลย
ก็เสียหายกัน ทั้งคู่ นะคะท้ายที่สุดก็ไม่เอาเรื่องเอาความกันในเหตุการณ์นั้น ก็ทั้งสอง ฝ่ายแหละเออ
แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่ ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาจนถึงทุกวันนี้